ไปดูเรื่องราวของการช่วยสิงสาราสัตว์กันหน่อย

เจ้าถุยอยู่ไหนมันอยู่ในปักมันจมปลัก

ตกลงไปในบ่อน้ำ

บ้านเลขที่ สิบสองทับหนึ่ง หมู่สามบ้าน
เนินทองตำบลหนองยาง

เจ้าหน้าที่กู้ภัยอุทัยธานีครับ
และเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลหนองฉาง

ช่วยเหลือนางสวย

ชื่อเจ้าทุยครับ ใช่ฮะซึ่งเป็นควายแม่ลูกอ่อน กำลัง ท้องแก่เลยล่ะครับ ชื่อสวย โอ้ ย
ตกลงไปในสระริมน้ำทุ่งนาตรงนี้อารมณ์แบบเป็นเป็นปักแบบว่าเป็นสระน้ำที่มันขึ้นยากหน่อยอะ
เป็นโครนด้วยนะตรงนั้นเนี่ยฮะดู ทุลักทุเลครับกว่าจะเอาขึ้นมาได้
นางสวยเจ้าสวยหรือควายตัวนี้ที่ชื่อสวย เป็นยังไงคะ?
หมดแรงสิครับ โอ้น่าสงสารน่าสงสารกว่าจะเอาขึ้นมาได้นะฮะ โอ้ดูสิ
ทางเทศบาลหนองฉางและอบตหนองฉางเนี่ยก็ต้องใช้รถยนต์เนี่ย
ที่เป็นกระเช้าไปยกนางสวยขึ้นมานี่กว่าจะเอาขึ้นมาแล้วเดินอย่างนี้ได้นะ
นี่ยังตัวสั่นอยู่เลยเห็นไหมใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงอะครับ
โอ้โหอาการนี่สั่นเลยสั่นเลยเจ้าหน้าที่ชาวบ้านเขาก็ต้องช่วยกันประคองนะ
ถามเจ้าของเขาดีกว่าคุณสุชาดาอุปตินะครับ
ภรรยาของเจ้าของควายอะแหละเขาบอกว่าได้เลี้ยงควายฝูงนี้ไว้กว่ายี่สิบตัว
นี่เธอก็เล่าให้ฟังนะแล้วบอกว่านางสวยเนี่ยนี่ที่สั่นอยู่นี่นะ
เป็นควายจ่าฝูง เอาจริง นั่นแหละ โอ้ เป็นหัวหน้า
แล้วสาเหตุที่นางสวยตกลงไปในสระน้ำน่าจะเกิดจากการที่ตัวเธอน่ะ
นำนางสวยไปล่ามกินย่าบริเวณบ้านคือผูกมันเอาไว้
นี่แล้วเธอบอกว่าแม่ของเธอน่ะเห็นว่าเชือกที่ล่ามไว้มันสั้นเกินไป
ก็มีควายตัวผู้เข้าไปตอมที่ตัวนางสวยทำให้นางสวยรำคาญจึงวิ่งหนีลงไปในสระ

เออเอาเอาเอาสุดท้ายช่วยขึ้นมาได้ก็ดีไปเนาะ
เป็นห่วงจริงแหมบางทีเนี่ยนะ
สารสัตว์เนาะแต่ต้องชื่นชมเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่เขาจัดให้ทุกงานจริง
ใช่แล้วขอบคุณเจ้าหน้าที่เนาะไม่ว่าจะเป็นสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่
รวมไปถึงความปลอดภัยของคนเราเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาทำแบบเต็มความสามารถจริงนะ